นี่ก็แต่งไปอีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับน้องแพร่นัทธิดานะคะในวัย ยี่สิบห้า ปี
อดีตนักแสดงเด็กถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าแล้วจะร้องอ๋อน
นี่ค่ะน้องคนนี้นะคะในอดีตเนี่ยเป็นนักแสดงเด็กที่ดังมาก
ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ยังทำงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง
และแม้ว่าจะแต่งงานไปแล้วก็ยังไม่คิดลาวงการไปไหนนะคะ
ส่วนชีวิตครอบครัวของเธอลงตัวดี
แต่ยังไม่พร้อมมีเบบีตัวน้อยจ้า
แพลนมีทายาทอีกนานเลย
น่าจะสักแบบอีกสามปีขึ้นไปเลยอะค่ะ

แล้วก็ตอนนี้เรายังมีงานที่เรายังทำอยู่
เราเลยรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตตรงนี้

แบบอยากอุ้มหลานจังเลยอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างใกล้ๆสามสิบดีกว่าแต่งเร็วไปไหมอะไรอย่างงี้
อาจจะด้วยความว่าแพรเรียนจบมาสักพักหนึ่งแล้ว

ว่าเรามีวุฒิภาวะแต่งงาน

เราเลยคิดว่ามันไม่ได้เร็วเกินไป
สำหรับเราที่แบบเราเจอคนที่ใช่แล้ว
แล้วเราแค่อยากจะเรียนรู้ศึกษา

น้องก็อายุยังน้อยยังแค่ยี่สิบห้านะคะ

เดี๋ยวว่ากันอีกสามปีขึ้นไปน้องว่างี้